ก๋วยเตี๋ยวเสี่ยงทายแล้วเราไปดูนี่
ปลาส้มปลาแดดเดียวแล้วก็ปลาข้าวคั่ว
โอ้โหน่าทานทั้งนั้นนะฮะไปดูวิธีการทำกัน
แล้วก็การจำหน่ายได้รายได้ขนาดไหนนะครับ
โดยชาวบ้านห้าหมู่บ้านในตำบลเสม็ดอำเภอเมือง
จังหวัดบุรีรำกว่า แปดสิบ ครอบครัว

เช่นปลานินปลาสวายปลายี่สกและปลาตะเพียน
ไปเป็นปลาส้มปลาแดดเดียวและปลาข้าวคั่วขาย

ผมอยากทานปลาส้ม อืม ปลาส้มนะ
วิธีการหมักปลาส้มจะนำปลาสดที่ซื้อมาไปล้างให้สะอาด
ไว้สักพักแล้วก็นำไปหมักเกลือสี่ชั่วโมง
จากนั้นนำข้าวเหนียวที่คลุกเคล้ากับกระเทียมสดกระเทียมดอง

เทหมักใส่ปลาที่ผ่านการแช่น้ำเกลือแล้ว
แค่นี้ก็จะได้ปลาส้มแสนอร่อยยัดข้าวเข้าไปแบบนี้

สาวอุบลของผมเนี่ยเคยทำใช่ไหม บ่เคยเห็ดแต่ว่าเคยกินอยู่ ยโสนี่แซ่บค่ะ อ๋อ เออบ่เคยเห็นอะบ่เคยทำนะเออเนี่ยนะครับทำออกมาอ้วนๆยัดข้าวแบบนี้ ส่วนการทำปลาข้าว ค่ะ
ง่ายหลังจากปลาแช่น้ำเกลือแล้วก็นำไปคลุกข้าวคั่ว
ส่วนปลาแดดเดียวไม่ต้องพูดถึงเลยคุณ

แต่ที่สำคัญรอดูสภาพฟ้าฝนหน่อยนะครับ
เท่านี้ก็บรรจุถุงใส่ขายให้พ่อค้าแม่ค้า

โดยชาวบ้านท่านหนึ่งก็คือคุณป้าฉลาวพันแตง
บอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานรับจ้างในกรุงเทพรายได้ไม่แน่นอน
ตัดสินใจกลับบ้านเกิดของเราดีกว่า
ยึดแปรรูปปลาขายทั้งปลีกและส่ง
ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านสร้างรายได้ สามถึงสี่พัน บาทต่อวัน
สุภาษาถึงกับหันไปต่อวันนะฮะ
เป็นอาชีพที่มั่นคงสำหรับครอบครัวเนี่ยนะฮะ
และแปรรูปแบบนี้เก็บไว้ทานได้นานด้วยบางอย่าง

ชอบ ไปยืนยันได้จากที่ไปยโสธร ที่ไปจัดเช้าเขาก่อนชอบแล้วก็บีบมะนาวเพิ่มสักนิดนึง
เห็นนะว่ากล่องใหญ่มากนะกลับมากรุงเทพนะคะ